ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมท่านไหนชอบกินเผ็ดชอบกินกระเพราบ้าง

นี่ค่ะกะเพราเผ็ดแบบพริกสามทับพี
สั่งพริกทัพพีครึ่ง แต่ล่าสุดสามทัพพีแล้วจ้า แล้วกินหมดจานจ้า เหงื่อ แตกจ้า เอาหมดเกลี้ยง นี่ค่ะ อ่าตอนนั้นทัพพีครึ่ง อ๋อ โอ้นี่เหงื่อแตกดูสิ โอ้ย โอ้ย
นี่ผมผมว่ากินเผ็ดก็เผ็ดแบบปกตินะผมเนี่ย ใช่ดิฉันถ้าเผ็ดมันจะแบบคันหัวเหงื่อออกหัว เออนี่ พริกสามทัพพีเห รอ สามทัพพี
ทีมข่าวของเราบุกไปถึงร้านเลยนะคะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐมค่ะ
มาสั่งผัดกระเพราสั่งเมนูกระเพราปากแตกมันเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านอะนะคะ
แล้วกำชับว่าขอเผ็ดนะ ใส่ไปทัพพีครึ่งปกติจะใส่แค่ทัพพีเดียว

ก่อนโอ้โหพอกินเสร็จบอกว่ามันธรรมดานะ
ทัพพีครึ่งมันธรรมดามันเผ็ดได้อีก

เพราะหนุ่มคนนี้กลับมาอีกทีนึง
สั่งกะเพราเป็ด ขอพริกสามทัพพี สามทัพพี
เจ๊บอยบอกมาจัดให้

นี่นี่พริกของเขานี่ แล้วเนี่ยทัพพีเขาสามทัพพีคุณผู้ชม

นะฮะ โอ้โห เหงื่อแตกทั้งหน้าเลยค่ะ
รายเดอร์หนุ่มคนนี้เหงื่อแตกทั้งหน้าเลย
แล้วบอกว่าแม่มันเผ็ดได้เรื่อง
ก็เลยมีการขอถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเพจของร้าน
เพื่อเป็นการโปรโมทร้านด้วยนะคะ

เคยมีลูกค้าสั่งกระเพราพริกสามทับพีเหมือนกัน
คุณผู้ชมเชื่อไหม คลิปนี้ คนดูเกือบเจ็ดล้าน ลูกค้าขอ เผ็ดๆพริกสามทัพพี

แต่ครั้งนี้เป็นกระแสมากยิ่งกว่าอีก

ลูกค้าขอเผ็ดๆพริกสามทัพพี

ทัพพีที่สามดูนะ
จัดไปอย่าให้เสียจากร้านกะเพราปากแตก

สามทัพพีนะจ๊ะไม่ใช่สามช้อนจ้า

อันนี้คือคราวที่แล้วคนดูเกือบเจ็ดล้าน

บอยบอกว่าสูตรความอร่อยคือใช้พริกแห้ง
ก็ใช้พริกแห้งนี่แหละค่ะเป็นหลักเลยในการผัดกระเพรา
ต่อวันใช้พริกแห้งเกือบสามกิโลนะคะ
หลังจากมีกระแสกระเพราพริกแห้งสามทัพพีในโซเชียลมีเดีย

แต่ยังไม่มีใครกล้าสั่งพริกสามทะพีค่ะ
ปกติทัพพีเดียวก็จะแย่แล้ว ใช่ค่ะ พริกค่ะพริกสามทัพพี

เราก็เลยจัด เราก็เลยจัดไปให้เขาหนึ่งทัพพีครึ่งก่อน
เพราะว่าหนึ่งทัพพีครึ่งก็คือเท่ากับกะเพราปากแตก
ถูกไหมแม่ก็คืออันนั้นคือเผ็ดสุดแล้วนะ

แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ทานเสร็จแล้วเขาก็พูดประโยคนึงว่า
ก็ไม่เท่าไหร่นะก็เลยมาขอเป็นแบบสามช้อน
คือเขาพูดผิดนี่ก็เลยบอกว่าที่นี่ใช้ทัพพีตัก
เราไม่ได้ใช้ช้อนเขาบอกนั่นนั่นแหละเจ๊สามทัพพี
ก็เลยจัดให้เขาไปเขากินเสร็จเขาก็บอกว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นเมนูกะเพราเป็ดใส่พริกสามทัพพี

คุณผู้ชมถามมาหลายอย่าง คิดค่าพริกเพิ่มไหมเจ๊ หรือโอ้โหย ครับ เออ
เพาะลำไส้ของคุณพี่รายเดอร์คนนั้นเป็นยังไงบ้างเนี่ย
กินเผ็ดขนาดนี้ เราไปคุยมาให้นะคะเพราะหนุ่มรายเดอร์สายแซ่บคนนี้ ครับ
คุณอาเขตทองสายอายุสามสิบสี่ค่ะ
เขาบอกว่าตอนที่ไปกินครั้งแรกสั่งกระเพราหมูสับ
แล้วก็บอกเจ้าของร้านว่าขอแบบเผ็ดตายไม่ว่ากัน
ทางร้านใส่พริกหนึ่งทัพพีครึ่ง
พอกินไปมันกินไปยังไม่พอคุณภาคภูมิ มากินครั้งที่สองเลยขอสามทัพพีไปเลย
ทางร้านจัดให้เขาก็บอกว่าพอใจมากเผ็ดมากแต่ยังอร่อยอยู่กินจนหมดจานนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามว่าอร่อยปากแล้วลำบากจุดไหม
อันนี้คุณผู้ชมคงทราบดี ส่งมาถามเยอะในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์
อร่อยปากแล้วลำบากจุดๆไหม
คุณอาเขตตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
สำหรับลูกค้าที่อยากจะไปลองนะคะ
เมนูกระเพราปากแตกทางร้านเขาใส่พริกให้หนึ่งทัพพีเต็มๆอยู่แล้วนะคะ
ถ้าลูกค้าสั่งพริกเพิ่มคิดราคาเพิ่มค่ะ
ทัพพีละยี่สิบบาทเพราะว่าค่าวัตถุดิบมันแพงค่ะ
ครับนะคะแล้วก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพด้วยนะคะกินเผ็ดมากมากเกินไป
บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยดีกับกระเพาะลำไส้เนาะ
คือร้านนี้เน้นเผ็ดอยู่แล้ว อยู่ใกล้ใกล้มศิลปากรที่นครปฐมนะฮะใช่ค่ะ

ทัพพีเดียวถ้าท่านอยากได้เพิ่มก็ทัพพีละยี่สิบ
ใช่ค่ะ อ่าโอ้โห
ดูสิผมเนี่ยชอบทานเผ็ดแต่เห็นอย่างนี้ก็ไม่ไหว

แต่ผัดกะเพราแล้วใส่พริกแห้งนี่เดี๋ยวต้องหาลองชิมบ้างแล้ว

ปกติเขาพริกขี้หนูใช่ไหม ถ้าผมทานส้มตำเนี่ยผมทานส้มตำพริกแห้ง ค่ะ
มันจะอร่อยมันจะหอมมันจะเผ็ด

ถ้าไปหาเจ๊บอยไม่ไหวที่นครปฐมเนี่ยแถวกรุงเทพมีไหม